ส่วนความคืบหน้าเรื่องของน้องบอบบี้ที่จังหวัดเชียงราย
เด็กชายวัยเจ็ดขวบที่หายออกไปจากบ้านแล้วก็ไปพบศพอยู่ในดงกล้วย
เมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างส่งศพชนะสูตร
เพราะว่าพบมีร่องรอยฟกช้ำอยู่ตามร่างกายของน้องด้วย
ขณะที่ครอบครัวเชื่อว่าลูกน่าจะถูกฆาตกรรมแล้วนำศพมาทิ้งอำพรางนะคะ

นักเรียนและสิ่งของประดามีของน้องบอบบี้
เด็กชายธนโชติแปลงเรือนวัยเจ็ดขวบ
กลายเป็นตัวแทนของลูกชายที่นายทรงวุฒิแปลงเรือนอายุ สามสิบ ปีผู้เป็นพ่อ
เก็บเอาไว้ดูต่างหน้าหลังลูกชายหายตัวไปปริศนา
ก่อนจะพบศพอยู่กลางดงกล้วยท้ายหมู่บ้าน
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพเวียงเชียงรุ้งรับแจ้งเหตุน้องบ๊อบบี้เด็กชายวัยเจ็ดขวบ
หายออกจากหมู่บ้านป่าศักงามตำบลดงมหาวัน
อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายอย่างไร้วี่แวว
ท่ามกลางความหวังของพ่อแม่และคนในครอบครัวว่า
น้องบ๊อบบี้จะปลอดภัยแต่สุดท้ายก็ไร้ปาฏิหาริย์

ชาวบ้านพบน้องบอบบี้นอนเสียชีวิตอยู่ในดงกล้วยกลางทุ่งนา
สภาพศพนอนหงายใต้ต้นกล้วยมีรอยฟกช้ำตามใบหน้า
แขนขาและตามร่างกายคล้ายถูกทำร้าย
แขนเหยียดตรงข้างลำตัวขาทั้งสองงอพิงกับต้นกล้วย
ใกล้กันพบรองเท้านักเรียนสีน้ำตาลหนึ่งข้าง
และท่อนไม้ตกอยู่ระแวกจุดพบศพสองท่อน
ห่างออกไปเล็กน้อยยังพบจอบขุดดินถูกทิ้งเอาไว้ด้วย

น้องบอบบี้ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วนำศพทิ้งอำพลางเอาไว้

ก่อนหน้านี้ตนเองกับภรรยาไปกรีดยางที่
อำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายเป็นเวลาสองวัน

น้องบอบบี้ลูกชายวัยเจ็ดขวบที่เสียชีวิต

อยู่บ้านกับน้องชายของนายทรงวุฒิวัยสิบห้าปี
ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของน้องบอบบี้เอง

ว่าน้องบอบบี้ลูกชายคนกลางหายออกจากบ้าน
มาช่วยกันตามหาและแจ้งความที่สพเวียงเชียงรุ้ง

พร้อมภาวนาขอให้ลูกน้อยปลอดภัย
แต่สุดท้ายก็ไร้ผล
เราก็สงสัยเราก็สงสัยมีหลายอย่างอยู่แต่มา
เราแค่ไม่มีอะไรเป็นหลักฐานเราก็แค่สงสัยเฉยครับ

ที่เราสงสัยก็ต้องมีคนมาเลือกเดทที่บ้านนี้ไป
ถ้าถ้าอย่างนี้ก็เป็นเด็กเข้าไปตกปลาแล้วก็เป็นอะไร
ไปเจออะไรอะไปเจอคนร้ายแล้วก็ไปเจอเขา
แล้วก็เขามีอะไรเดี๋ยวเราก็ไปทาผีของเขานะ
แล้วก็เขาจัดเตะแล้วก็มีหลายคนก็กลับมาอย่างนี้
ผมก็คิดอย่างนี้เฉยครับ เราได้เรียกเอากลุ่มเพื่อนของเพื่อนของลูกเรามาถาม
ก็ถามอยู่แต่เขาไม่ต่อเราครับ
จากการตรวจสอบจุดที่พบศพอยู่ค่อนข้างไกลจากบ้านของน้องบอบบี้
หากเดินทางด้วยรถยนต์ไปตามถนนในหมู่บ้าน
จะมีระยะทางไกลถึงเจ็ดกิโลเมตร
แต่หากลัดเลาะตามทุ่งนาจะอยู่ห่างจากบ้านผู้เสียชีวิต

ซึ่งเป็นไปได้ยากที่เด็กชายวัยเจ็ดขวบจะเดินมาบริเวณนี้ด้วยตนเอง
ชาวบ้านที่พบศพคนแรกให้ข้อมูลว่า
ก่อนถึงจุดพบศพน้องบอบบี้ประมาณสี่ร้อยเมตร
พบร่องรอยการเผาต่อสั่งฟางข้าวที่มีรอยรองเท้า
ซึ่งตรงกับพื้นรองเท้านักเรียนสีน้ำตาลของน้องบ๊อบบี้ที่เจออยู่ข้างศพ
เขาดักหนูเขาเลยมาหาหนูครับแล้วก็เลยเจอตรงนี้
แล้วก็เขาเลยตกใจเขาเลยโทรหาพอเขาครับ
แล้วก็พอเขาเลยมาตรงนี้ครับ
พอมาอย่างนี้แล้วผมมาก่อนนะ

ก็ขอให้รีบไปตามหาในหลักฐานนะครับ

เลยเจอรอยเท้าเขาเยอะตรงที่ทุ่งนานะครับ
แล้วก็ รอยเท้าเด็กแล้วก็รอยเท้าที่รอยเท้าเยอะนะครับ ไม่น่าจะเดินมาคนเดียว ครับ
แล้วก็ไปแล้วก็เราก็เหยียบนู่นไปหมดแล้วครับ
แล้วไปถึงบ้านนู้นแล้วก็เขาก็เลย
พาให้เขามาตรงนี้อีกแล้วเอ็มมาตรงนี้ครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
นอกจากพยานวัตถุที่เก็บไปก่อนหน้านี้
ยังพบเศษชิ้นส่วนรถของเล่นตกอยู่ระแวกจุดพบศพและต้นกล้วยที่มีรอยถูกตัดหนึ่งต้น
ห่างออกไปไม่ไกลนักพบเถียงนาหลังหนึ่งซึ่งพบท่อนฟืนที่อยู่ใต้เถียงนา
มีลักษณะขนาดและชนิดของไม้คล้ายกับท่อนไม้ที่พบอยู่ข้างศพด้วย
แต่ยังต้องสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับเหตุที่เกิดขึ้นหรือไม่
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเปิดเผยความคืบหน้าคดีว่า
สอบปากคำพยานไปแล้ว หก ปาก ทั้งน้องชายของพ่อน้องบ๊อบบี้ที่ทำหน้าที่ดูแลในวันเกิดเหตุ
ซึ่งมีพยานบางคนให้การมีพิรุธและอยู่ระหว่างการสอบสวน
ทั้งนี้ศพของน้องบอบบี้อยู่ระหว่างการชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ครอบครัวยืนยันว่ายังไม่นำศพมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนาจนกว่าจะจับคนร้ายได้